ย
พิธีทำขวัญเดือนมักจะรวมการตั้งชื่อและการฝังรกไว้ในวันเดียวกันนี้ด้วย
จะนำไปฝังพร้อมกับปลูกต้นมะพร้าวบางแห่งถือว่า
สถานที่ฝังรกคือที่ซึ่งเตรียมไว้ให้เด็กปลูกสร้างบ้านเรือนในภายหน้า
ผู้ฝังรกมีเคล็ดว่าต้องมีสี่คนให้สมมติชื่อว่า
บุญมั่นบุญคงบุญอยู่และบุญมี
ส่วนทิศที่ฝังและต้นไม้ที่ปลูกเพิ่มเพื่อความเป็นสิริมงคลนั้น
โหนจะกำหนดให้โดยดูจากดวงชะตาของเด็ก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน